ดราม่าค่ะสองสีพี่น้องคู่นี้ค่ะ
เจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น
คือคุณผู้ชมมีเพจนึงเนี่ย
เขาโพสต์ภาพผู้หญิงกับผู้ชาย

ล่าสุดมีภาพหลุดหน้าคล้ายน้องสาว
มีลักษณะคล้ายกำลังนอนอยู่บนเตียงไม่ใส่เสื้อผ้า

มรุสรเนี่ยเขาก็บอกว่าแค่คนหน้าคล้ายนะจ๊ะ

ซึ่งหลายคนเนี่ยต่างคาดเดาแล้วก็พุ่งเป้าไปว่าละไม้คล้ายสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ทำเอาคนเป็นพี่สาวคุณค่ะพี่สาวไม่อยู่เฉยจ้ะ
ว่าเธอเนี่ยรักน้องลิลลี่ต้องเข้มแข็งเดินต่อ
ทุกคนจะต้องพยายามก้าวผ่านมันไปให้ได้

พร้อมถามว่าถ้าสมมติว่ามีคนมาด่าคนในครอบครัวคุณ
คุณจะเลือกทำยังไงคุณจะปกป้องไหม
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปฟังคำอธิบายของพี่สาว
แสนดีบางช่วงบางตอนกันค่ะ
เจนนี่ขออนุญาตถามทุกคนว่าเพื่ออะไรคะ
เพื่อให้คนที่เขา รอเหยียบเรารอย่ำเรา
ต่อให้เราอธิบายยังไงต่อให้มันจริงหรือไม่จริง
คนที่เขาเกลียดเราเหยียบย่ำเราเนี่ย

ถ้าทุกคนรักลิลลี่เป็นห่วงลิลลี่
เป็นห่วงเจนนี่เป็นห่วงครอบครัวเรา
เราข้ามผ่านเรื่องดราม่าไปด้วยกันนะคะ

เธอก็ได้ออกมาปกป้องน้องแล้วแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปแล้วกันนะว่าเรื่องจะเป็นไงต่อ

ความว่าน้องลิลลี่เนี่ยยังเรียนมัธยมต้นอยู่นะคะ